ต่อกันที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะปล่อยให้สาวได้กรี๊ดกับซุปตาเกาหลีมานานแล้ว
โดยเฉพาะสาวข้างของดิฉันกรี๊ดอยู่นั่นแหละ
แต่ครั้งนี้ค่ะถึงคราวหนุ่มบ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดหนึ่งในสมาชิกสุดฮอตค่ะ
เกอร์กรุ๊ปของทีอาร่าเขาบินลัดฟ้ามาเมืองไทยค่ะ
เป็นภาพที่ใช่ว่าจะมีโอกาสได้เห็นกันบ่อยนะคะสำหรับนักร้องสาวระดับซุปเปอร์สตาร์เกาหลี
ฮัมอึนจองแห่งเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตเทียร่าค่ะ
ที่มาใส่ชุดนะคะผ้าสิ้นแบบสาวล้านนาน่ารักเลยทีเดียว
ร่วมถ่ายซีรีส์เรียลิตี้ออโต้เคแบบฉันจะทำยังไงดี What should I do ค่ะ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะคะก็นำเสนอในรูปแบบใหม่ที่ถ่ายทอดผ่านสายตาและมุมมองของซุปตาสาวจากแดนกิมจิอย่างอึนจอง
ซึ่งก็เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมและการใช้ชีวิตแบบสาวล้านนาแท้ๆเลย
โดยในซีรีส์เรียลิตี้เรื่องนี้นะคะสาวกของอึนจองก็จะได้เห็นเธอทำภารกิจต่างๆ ร่วมกับนักแสดงสาวจากบ้าน เอ เอฟ อย่างซาร่านารินโฮเลอร์ค่ะ
ที่รับหน้าที่เป็นผู้ช่วย ซึ่งก็จะเริ่มออนแอร์ให้ได้ชมกันทางไลน์ทีวีปลายเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ
เธอแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มตีสุดฮอตเจมส์มาค่ะคาดว่าน่าจะเข้าฉายราวๆปลายปีนี้แหละ
แล้วก็ยังมีเขียนเป็นภาษาไทยบอกว่า

แล้วก็รักนะจุ๊บเธอน่ารักมากเลยนะคะ